คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองร้านขายของชำเจ๊เกต
เจ๊เกดบอกว่าเปิดร้านตีห้ามีสาวประเภทสองคนนึงเข้ามาในร้าน
ทำทีมาเลือกซื้อของอะไรแบบนี้นะคะก็วางมือถือวางของวางกุญแจรถอะไรของตัวเองเอาไว้บนกล่องบนกล่องสินค้า
แล้วก็บอกเจ๊ว่าอยากได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพิ่ม
เจ๊ก็ก้มจะหยิบให้ปรากฏว่าสาวประเภทสองคนนี้

เนี่ยดูยังเป็นแผลอยู่เลยเจ๊เขาก็สู้ตะโกนเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วย
สาวประเภทสองที่ก่อเหตุคนนี้ก็วิ่งหนีออกไป
ทิ้งของของตัวเองเอาไว้ในร้านเจ้ด้วย
เจก็เลยไปแจ้งความที่สพแสวงหานะคะ
นางสุมาลีสวนสุกอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
เจ้าของร้านขายของชำเจ๊เกด
อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะคะ
ก็เอาหลักฐานโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์
กุญแจรถจักรยานยนต์ของคนร้าย
เข้าไปให้ตำรวจแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพแสวงหา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีห้าค่ะ
นางสุมาลีเจ้าของร้านขายของชำเขาบอกว่าเขาเปิดร้านตามปกติ
มีสาวประเภทสองคนหนึ่งเดินมาในร้าน
ทำทีเป็นเดินเลือกซื้อของนะคะ
แล้วก็วางของของตัวเองทั้งกระเป๋าสตังค์ทั้งโทรศัพท์มือถือ
กุญแจรถจักรยานยนต์เอาไว้บนกล่องกาแฟสำเร็จรูปในร้านของเขา
ระหว่างที่นางสุมาลีเจ้าของร้านกำลังหยิบของใส่ถุงกำลังคิดเงิน
สาวประเภทสองคนนี้บอกว่าอยากได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
จะได้ครบจำนวนเงินเจ็ดร้อยบาท
ตัวเองก็เลยก้มหยิบก้มหยิบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ถุงให้โอ้โหเท่านั้นแหละ
สาวประเภทสองคนนี้สบโอกาสล็อกคอเลยนะคะ ล็อกคอจากด้านหลัง
แล้วเอามีดปาดคอถึงสองครั้งอะค่ะแต่นางสุมาลีเขาเขาสู้
ขัดขืนตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากร้านข้างจากเพื่อนบ้านข้าง
สาวประเภทสองคนนี้ที่เป็นคนร้ายก็เลยตกใจ
วิ่งหนีไปก็ทิ้งของของตัวเองเอาไว้ในร้านนะคะ
มาม่า แล้วก็เลือกมาม่าเลือกเลือกเสร็จแล้วก็ก้ม เราก็ก้มจะหยิบ
มันคมอะ เราเราขัดขืนนะเพราะเพราะมันแสบที่คออะ มัน มันเอามือกดที่ท้ายทอยอะกดเราก็ต่อสู้เลยอะ มันก็
เอามีดมาจะปาดคอเลยอะ คือถ้าฟัง
จากที่เจ๊เจ้าของร้านเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นจังหวะโชคดีที่คนร้ายเนี่ย
กดคอก้มลง มันก็เป็นจังหวะที่คอเนี่ยก้มลงแล้วการปาดเข้าไป ค่ะ
มันก็คงจะลึกไม่เข้าเข้าไม่ถึงคอใช่ไหมมันมีรอยย่นไง
ถ้าแหงนคอขึ้นมาโอ้โห จะแย่เลยนะ
ทีนี้ข้าวของของคนร้ายที่ทิ้งเอาไว้ในร้านของเจ้อะค่ะก็เลยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยมีมือถือกระเป๋าสตางค์กุญแจรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
ก็เลยรู้เลยเป็นใครที่มาก่อเหตุนะคะ นายปกรณ์วันโตอายุสิบเก้า
นี่ฮะคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นชาวอำเภอแสวงหาเขาเป็นผู้ชายนะคะ
แต่ว่าแต่งตัวเป็นผู้หญิงก็คือผมยาวอะไรแบบนี้ค่ะชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านแล้วค่ะ
ยังไม่เจอตัว แต่ว่าได้ข้อมูลมาจากญาติของนายปากรคนนี้นะคะ ครับ
ญาติบอกว่านายปากรคนนี้ หนีออกจากบ้านมาสองวัน ข อืม
ยเงินพ่อไปด้วยเอาเงินพ่อไปเจ็ดพันบาท ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่เพราะว่าก็เป็นคนที่อำเภอแสวงหานี่แหละ
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ อืม อืม อ่า
บอกคำเดียวว่าอย่างนี้หมดอนาคตฮะ ครับ ใช่ค่ะอายุแค่สิบเก้า อืม